ไปต่อที่ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งเป็นศึกระหว่างแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวกับลูกค้าที่ไปกินก๋วยเตี๋ยว
ค่ะ กินเสร็จสับปุ๊บเช็คบินกันไปสองร้อยสี่สิบห้าบาท
ลูกค้าเขาก็ยืนยันว่าเขาจ่ายเงินครบแล้วสองร้อยสี่สิบห้าบาท
แต่แม่ค้าบอกว่าไม่ครบมันขาดสี่สิบบาท
เถียงกันไปเถียงกันมาจนเป็นคลิปเหตุการณ์นี้ครับ
ทุกคนเป็นพยานได้นะครับ ว่าจ่ายไป สองร้อยสี่สิบ นี่ถามคนนี้ครับ ที่แรกจ่ายไปเท่าไหร่ นี่ครับ นี่พี่เขาก็เห็น
ค่ะ ถ้าว่าพี่จ่ายมาสองร้อยสี่สิบหนูก็ต้องมีตังค์สิคะในเมื่อโต๊ะเมื่อกี้เนี่ยเขาจ่ายมาเนี่ย นี่ค่ะ แล้วอยู่ไหนคะ นี่ครับแม่ค้า ครับ เก็บไป สองร้อยสี่สิบ แล้วจะมาเอาพวกผมอีก น้องเขาก็บอกคนนี้ครับ น้องน้องคนนี้เขาก็บอกว่าเขาเก็บมา สองร้อยสี่สิบ จ่ายไป ห้า บาท ฟ้องพี่ทางคน

สองร้อยสี่สิบ ครบไปเอาห้าบาท แต่ก็ครบแล้วไง ได้ไงในเมื่อตอนแรกมึงไปเก็บตังค์มาให้กูมึงเก็บมาให้กูแค่สองร้อย สองร้อย เขาเก็บมาสองร้อยสี่สิบครับ

ไปเนี่ยสองร้อยสี่สิบเนี่ยคนอื่น

แล้วเนี่ยคนที่เป็นพยานได้สองร้อยสี่สิบ
แม่ค้าก็บอกก็มีแค่สองร้อยเนี่ย
กับอีกห้าบาทเป็นสองร้อยห้าบาท

ถามว่าเรื่องนี้มันจะจบยังไง

ก็เลยเอาไปอีกสี่สิบแล้วกันจบกันไป
แต่กลายเป็นเขาเขาบอกว่าเขาจ่ายไปสุดท้ายเป็นสองร้อยแปดสิบนะฮะ
จากคลิปนี้ที่มันเผยแพร่ไป

ก็แค่สี่สิบบาททำไมมันไม่พูดกันดี

มีคลิปมาอัดจนกลายเป็นเรื่องราวบานปลาย
ลูกค้าคนที่โพสต์เขาบอกแบบนี้ว่า

เพื่อเป็นหลักฐานแล้วจำเป็นต้องอธิบายเพราะว่า
ไม่อยากให้ลูกค้าคนอื่นเข้าใจว่าเขาเนี่ย

หลอกกินฟรีจ่ายเงินแค่สองร้อยขาดไปสี่สิบบาทอะไรประมาณนี้

เพราะว่าแม่ค้าก็ต่อว่าจนหน้าจ่อยไปเลย

เกรงว่าเดี๋ยวจะถูกแม่ค้าไล่ออกหรือเปล่า

มันเกิดจากทิศถิของสองฝ่ายมากกว่าที่

ถ้าเกิดว่าคนไหนมีเจตนาจะโกง

ว่าถ้าเกิดโกงน่าจะโกงมากกว่าสี่สิบหรือเปล่า
โกงสี่สิบบาทไม่น่าจะรวยมั้ง ค่ะ เออ